ไปต่อกันอีกหนึ่งที่แล้วกันนะคะเป็นการสืบสารประเพณี
แขกเกี่ยวข้าวที่จังหวัดกาลสินงานนี้นะคุณค่ะ
มีน้องแก้วจำปาเขาออกมาโชว์ลีลาออดอ้อน
เป็นสาวงามน่ารักอย่างแน่นอน เออจะเป็นใครอย่างไรไปดูเลยดีกว่าจ้า
ตำบลลำคลองอำเภอเมืองกาลสินวันนี้ผู้ว่ามาเปิดงานนะจ๊ะแล้วก็เขาจัดกิจกรรมการงดพักการเรียนการสอนไปก่อน
เพื่อที่จะมาร่วมกันสืบสารศิลปะวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างการลงแขกเกี่ยวข้าว
ที่ทางเทศบาลตำบลหนองสอร่วมกันกับโรงเรียนผู้สูงอายุวัดมหามัชชารามจัดขึ้นมา
งานนี้นะคะชาวบ้านเอ่ยเด็กลูกหลานในพื้นที่เขาก็มาร่วมกันอย่างหนึ่งที่โชว์ให้ดูอย่างสวยงามก็คือการรำนี่แหละ
นี่ใส่ชุดสวยมาร่ายรำกันอย่างสวยงามนะจ๊ะ อะ ครับ
พอบันเทิงเริงใจกันเรียบร้อยแล้วทีนี้ล่ะค่ะก็จะมาร่วมแรงร่วมใจกันลงแขกเกี่ยวข้าว
นอกจากนี้นะเขายังมีการสาธิตการทำลานตากข้าวจากขี้วัวขี้ควายนี่แหละ ให้ได้ชมกัน ด้วย เนี่ย อ๋ อนี่ นี่นี่นี่
บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะว่าไอ้ลานตากข้าวที่มันจะต้องเป็นผืนที่โล่งๆแน่นๆเนี่ยทำได้ยังไง
วิธีการของเขาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็คือจะต้องเอาขี้วัวขี้ควายนะพูดภาษาชาวบ้านนะ
เอามาผสมกับน้ำแล้วก็เนี่ยค่ะเทเทลงไปขยำขยี้บี้บี้เหยียบแบบนี้ นะคะ
แล้วก็รอให้มันแห้งมันจะทำให้พื้นตรงนี้แข็ง เหมือนเป็นเหมือนปูนซีเมนแหละคุณผู้ชม
แต่ว่าคือทำมาจากมูลสัตว์นั่นเองนะคะสาธิตการหาบขนย้ายมัดข้าวจากแปลงนาด้วยคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะพอทำลานตากข้าวเรียบร้อยแล้ว
ผู้ว่าลงมือเองเลยนะ อ่า
เป็นพ่อเมืองนะก็ทำให้ประชาชนดูพอหาบมาหาบมาเอาพอถึงที่ทำอะไรล่ะ
ก็ต้องมีการสาธิตการตีข้าวฟาดข้าวด้วยมือแบบอีสานด้วย ครับ
เนี่ยนะคะทีละขั้นตอนทีละฝากทีละรวง กว่าจะได้เม็ดข้าวแต่ละเม็ดออกมาเนี่ยคุณผู้ชม
นี่คือขั้นตอนแบบโบราณแบบวิถีไทยแท้เลยนะคะ
แต่ที่ฮือฮาแล้วก็ที่กำลังจะเห็นอยู่นั้นนั่นก็คือนี่ค่ะคุณ

นี่ไงคะน้องแก้วจำปายืนยิ้มอยู่เนี่ยค่ะ

ค่ะทำตัวขาวอยู่นี่แหละค่ะ

น้องแก้วจำปาเป็นควายเผือกเพศเมียอายุสามปี ใช่ค่ะเนี่ยดูสิ ควายเผือก
คุณหาง่ายซะที่ไหนควายเผือกสีแบบมันไม่เหมือนควายทั่วไป
ชมพู เออผิวออร่าเปล่งประกายแบบนี้น้องอ้อนวอนนะคุกเข่าขอฟ้า

ที่การทำข้าวจี่แบบโบราณ
เด็กที่มางานนี้ก็ได้ทำข้าวจี่ของใครของมันด้วย
จะปั้นใหญ่ปั้นเล็กก็แล้วแต่ความถนัด

ทำไมมันบ้องใหญ่ขนาดนั้น

ค่ะ การปั้นขยำขยำของน้อง

จริงหน้าหนาวต้องกินนะข้าวจี่
เหมาะมากเลยเพราะว่าได้ผิงไฟอุ่นไปด้วย

มันเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายได้เป็นอย่างดี
แล้วบางที่ก็ยิ่งในเมืองหาซื้อไม่ได้
พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรให้เราได้ดูกัน
เกี่ยวข้องกับการลงแขกดำนาแล้วก็วิถีชีวิตของชาวนาแบบนี้
เก๋ดีเหมือนกันนะเด็กจะได้เรียนรู้กันนะ
ข้าวจี่เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็หาทานยากแล้วนะ

เราได้ทานข้าวที่มันปิ้งแบบร้อนอย่างนี้
ฟินได้ผิงไฟด้วยเห็นไหม
เป็นความสุขของน้องที่ได้แบบว่าขยำปั้นเองอะไรเองด้วยนะคะ